สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ สด ใหม่
วันนี้ทั้งวันเราติดตามเรื่องพายุปะบึกกัน
ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นที่น่าเป็นห่วงแล้วก็ขึ้นฝั่งแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่ต้องรอกันแล้วล่ะเราจะไปที่จังหวัดสุราธานี
ซึ่งมีผลกระทบในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีอยู่ที่นั่นแล้วค่ะ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มนะคะอยู่ที่ศูนย์อพยพจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ

คุณสมศักดิ์คะ คุณสมศักดิ์บอกว่ามาเร็วไปหน่อย

ตอนนี้นะครับผมอยู่ในพื้นที่ของอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ซึ่งที่ที่ผมอยู่นี่ก็เป็นวัดสุวรรณประดิษฐ์
ของชาวบ้านทั้งหมดสามหมู่บ้านนะครับ

ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเด็กและก็คนชรานะครับ
ที่จะมาอพยพในศูนย์ดังกล่าวนะครับ

แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เพิ่งมีการแจกข้าวสารอาหารแห้ง
รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างให้กับชาวบ้านนะครับ
และนี่นะครับเป็นบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้
คือเป็นสภาพอากาศนะครับจะเห็นว่าลมนั้นค่อนข้างแรงนะครับ
ส่วนคลื่นลมทะเลนั้นก็แรงเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็อากาศโดยรวมตลอดทั้งวันนั้นอากาศค่อนข้างที่จะขมุกขมัวนะครับ
มีฟ้าครึ้มตลอดทั้งวันแล้วก็ ลมนั้นก็จะพัดตลอดทั้งวันเช่นเดียวกัน
แล้วก็ตอนนี้นะครับหลังจากฝนตกลงมาอย่างหนักเนี่ย
อากาศที่ตามมาก็จะเป็นอากาศหนาวนะครับ
แล้วนี่นะครับก็คือที่ศูนย์อพยพเป็นอีกหนึ่งในสาราที่
จะมีผู้ป่วยติดเตียงมาอยู่ตรงบริเวณนี้
ซึ่งไม่ใช่จุดหลักนะครับจุดหลักจะอยู่อีกอาคารหนึ่ง
แล้วก็นี่นะครับเป็นพี่ๆของทางด้านจิตอาสานะครับ
ที่มาช่วยในการที่จะช่วยชาวบ้าน

หรือว่าอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วมาแจกจ่ายให้กับผู้อพยพนะครับ
ซึ่งพี่ตรงส่วนนี้ก็ถือว่ามีส่วนช่วยในส่วนตรงนี้เยอะมากเหมือนกันนะครับ
ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่พักของแม่ชีนะครับ
แล้วก็ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่พักที่หลับนอนของผู้ป่วยติดเตียง
รวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับญาติของผู้ป่วยติดเตียงในการอพยพมาในแต่ละครั้งนะครับว่า
มีความลำบากมีความทุกข์ยากกันอย่างไรบ้างนะครับ

อันนี้มาจากในพื้นที่ไหนบ้างครับ

อันนี้เคยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหม

ส่วนตัวนี่รู้สึกรู้สึกกลัวมากไหมครับ

เล่าเหตุการณ์ตอนที่ลมมันพัดมาแล้วก็อพยพพี่เข้ามาตอนนั้นมันลำบากยังไงบ้าง
ไม่ไม่ลำบากไปรถโรงพยาบาลโดนซัก
อืม อืมไปรับ ผมไปรับที่บ้านค่ะ

ตอนตอนแรกที่ดูข่าวนี้เราเรากลัวกันไหมครับหรือว่าเตรียมตัวยังไงบ้าง
กลัวค่ะ อืม

สำหรับพี่เขาอะครับในการที่จะเอา
ของมายังไงเตรียมเป็นยังไงบ้าง นั่นแหละเกม มาป่าป้าป่าได้มาตึงตู้ไว้โรงพยาบาลนนท์ อืม ครับ

เราจะมาคุยกับอีกหนึ่งครอบครัวนะครับซึ่งตรงจุดตรงนี้นะครับ
ก็จะมีคนคนแก่แล้วก็ผู้หญิงนะครับ
โดยส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นผู้หญิงแล้วก็คนชะลาส่วนใหญ่นะครับ
อันนี้มาจากพื้นที่ไหนครับ
พื้นที่เอาบอกเลย อำเภอดอนสัก
ปากหมู่เจ็ดปากปากดอนศักดิ์ค่ะ
ตอนนั้นที่เรามาเนี่ยครับสภาพอากาศเป็นยังไงบ้างมันเลวร้ายขนาดไหน
ตอนที่มานี่ใช่ไหมก็ฝนก็ตกลมก็จัดข้ามต้องนั่งเรือข้ามฝั่งมาลำบากค่ะ

ตั้งแต่เกิดมานี่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหมครับ

ค่อนข้างเร็ว และนี่นะครับก็คือเป็นบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ที่บริเวณศูนย์อพยพวัดสุวรรณประดิษฐ์นะครับ ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็บอกว่าเมื่อปี ศูนย์ห้า กับปีนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเนื่องจากว่าข้อมูลข่าวสาร อันนี้ก็ ถือว่า เป็นรายงานมา จาก ทางนั้น ค่ะ คือทางทางดอน สักเนี่ยเบาแล้ว นะเพราะว่าเป็นปลายตรงศูนย์กลางเนี่ยอยู่ ที่จังหวัด นครศรีธรรมราช ซึ่งตอนนี้อยู่ตรงกลางเมืองเลย นะฮะอยู่กลางแผ่นดินเลย ถูก ต้อง ถูกต้อง ใช่ค่ะ วันนี้ เราก็มีโฟนอินกับคุณณัฐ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

ต้องบอกว่าผมอยู่แต่ในพื้นที่แล้ว

การคมนาคมเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
รถก็ ยัง ไปมา ได้อยู่ไหม คะ รถ รถรถใช้ไม่ได้อะไร ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
รถเนี่ยสัญจรได้ครับสัญจรได้
แต่บางจุดมันมีจุดที่น้ำท่วมสูง
ต้องใช้ความระมัดระวังในการสัญจร

ก็ยังได้ ก็ให้คุณนัทพงศ์ดูแลตัวเองด้วยนะคะ

ก็คือว่ามันมีกระแสในโซเชียล
ที่เรื่องของพี่น้องประชาชนทิ้ง
สัตว์เลี้ยงตามอยู่ตามบ้านเรือนต่างๆ นานาครับ ค่ะเออใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า
มีประกาศของเจ้าหน้าที่ที่บอกว่า
หากว่าพบสุนัขโดนทิ้งหรือสัตว์โดนทิ้ง

แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับก็คือว่า

ฉะนั้นเนี่ยพวกเขาจะโทรมาแจ้งข้างนอกไม่ได้
ว่าตรงไหนที่กัดว่าสัตว์เลี้ยงถูกปล่อยทิ้งไว้

เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็ไม่สามารถรับรู้
ส่วนคนข้างในก็ไม่สามารถออกมาบอกคนข้างนอกได้
นี่คือปัญหาที่อาจจะต้องมีการฝากประชาสัมพันธ์
ได้ช่วยในการกระจายข่าวให้ให้ได้ทั่วถึงครับ

ประกาศประกาศในรายการเราด้วย
แล้วก็ให้ทุกคนที่ทราบช่วยกันบอกไปอาจจะ

เกาะติดสถานการณ์อยู่เรื่อยยังไงคุณผู้ชมก็สามารถเกาะติดสถานการณ์
ของพายุปลาบึกได้ทางทางไทยรัฐทีวีนี่นำเสนอตลอดแน่นอน
เรามีเกาะติดอยู่นะ อืมนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะมีการโพสต์ข้อความเตือนประชาชนนะคะ
จากสปกตรหรือว่าศูนย์โซเชียลมีเดียของตำรวจเนี่ยนะครับ
เพราะเขาบอกว่ามีการเผยแพร่ภาพเก่าข่าวลวง
แล้วก็โยงเหตุการณ์ไปโยงเหตุการณ์กับพายุปลาบึกเนี่ยค่ะ
ว่าถล่มพื้นที่ภาคใต้อย่างรุนแรงต่างนา
ซึ่งเป็นภาพเก่าเป็นภาพที่ไม่ใช่
สร้างความตื่นสนกตกใจให้กับประชาชน
อันนี้นะคะผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
แล้วก็บอกว่าขอเตือนประชาชนด้วยนะคะว่าอย่าส่งต่อข้อมูลพวกภาพเก่านี้
เพราะมีความผิดนะคะมันสร้างความตื่นตนกให้กับประชาชนโดยไม่สมควรเนี่ยนะคะ
หากว่าฝ่าฝืนอาจจะมีความผิดฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
หากพี่น้องประชาชนต้องการจะทราบอะไรหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะ
กับ หนึ่งห้าเก้าเก้า โทรได้ตลอดเวลา
ใช่เพราะตอนนี้มีการแชร์ภาพตั้งแต่ก่อนหน้านี้
บางทีเราก็ไม่รู้จริงว่าเป็นเหตุการณ์เก่าหรือเป็นเหตุการณ์ใหม่

ดังนั้นดูแล้วต้องแบบระวังกันสักนิดนึงนะคะ อืม ช่วงหน้าเหรอช่วงหน้าเอามาดูหนุ่มเมียนมาคนหนึ่งค่ะเขาอยากแบบ เพื่ออะไร เพื่ออะไร
ด้วยนะคะเอาล่ะมาอีกหนึ่งข่าวค่ะ
สำหรับคนที่แบบชอบกินงูอันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยทีเดียว
ก็วันที่สี่มกราคมเนี่ยนะคะวันนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
มังกรตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดค่ะก็รับแจ้งจากศูนย์การแพทย์
เฉินโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากบอกว่ามีเหตุคนถูกงูพ่นพิษใส่ตาเลย
ทั้งตาและใบหน้านะคะคาดว่าจะเป็นงูเห่าที่บริเวณบ้านเจดีโค
ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดก็เลยเดินทางไปตรวจสอบในพื้นที่นั่นเองค่ะ
ที่เกิดเหตุก็เป็นไร่ข้าวโพดอยู่หลังหมู่บ้านก็พบนายหม่องอูไม่มีนามสกุลนะคะ
อายุสามสิบห้าปีเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา ก็เอามือปิดเบ้าตาทางด้านซ้ายเนี่ยนะคะ
ร้องด้วยความเจ็บปวดโดยมีเพื่อนแรงงานชื่อในอ่องโซ
อายุสามสิบหกปีพามาส่งแล้วก็อยู่ในอาการตื่นตระหนกเช่นกันด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยได้ทำการประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะนำตัวไปส่งโรงพยาบาลแม่สอดนะคะ
จากการสอบถามนายอ่องโซเพื่อนของนายหม่องอู
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้อยู่ในไร่บริเวณท้ายหมู่บ้าน
ไปพบจอมปลวกขนาดใหญ่ค่ะจึงเชื่อว่าน่าจะมีงูอาศัยอยู่
ก็เลยพากันลงมือขุดหางูเพื่อจะนำมาเป็นกับแกล้มเหล้า
ระหว่างที่ขุดค่ะก็ได้งูตัวแรกออกมาแล้วนะคะ
ก็พยายามจะนำอีกตัวหนึ่งออกมาด้วยแต่ระหว่างที่นายหมองอูเนี่ย
ชะโงกเข้าไปชะโงกเข้าไปที่รูอะมันเป็นจังหวะที่งูเนี่ย
พุ่งออกมาพ่นพิษใส่เข้าไปที่เบ้าตาพอดี
หม่องอูก็ตาพล่ามัวเลยทีนี้เพราะว่าพิษของมันเข้าไปที่ตา
แสบปวดร้อนนอนร้องด้วยความเจ็บปวดค่ะ
ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งประสานงานเจ้าหน้าที่เข้าไป
แล้วก็ไปช่วยเหลือแบบฉุกเฉินออกมาเลย
อย่างไรก็ตามตอนนี้ต้องใช้เวลาเดินทาง
ยังโรงพยาบาลนานกว่า๑ชั่วโมง

ตาของนายหม่องอูนั้นจะบอดหรือว่าไม่บอด

คือตัวที่ลอกหรือเปล่าเป็นไปได้อาจจะเป็นลอกอยู่
แล้วคงจะพยายามหาตัวงูอยู่
อาจจะพยายามหาตัวมันอีกตัวนึงอะไรแบบนี้
มีเหรอ เคยชิมเคยชิมเคยเห็น ที่ รถเมย์

ไปกินหมูกินไก่ผัดให้แซ่บเลยเหมือนกัน ฉันไปกินกวางเรนเดีย
มาแล้ว ที่ซันตาคลอสเอาไว้เทียมเกวียน
ก็พอเวลามันนั่นก็เอาเป็นอาหารด้วย

มันเป็นเนื้อที่ไม่มีมันเลย แล้วมัน
แล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรก็โอเคเลยนะ

ที่ที่อิตาลีก็เลี้ยงม้าไว้กิน
ไม่มีมันเลยเหมือนกันจนแบบ ใช่เนื้อม้า นั่นเป็นต้น

เพื่อที่เราจะได้แบบช่วยเหลือตัวเองได้

นะเหตุการณ์เกิดที่เมืองจีนนี่แหละค่ะ

เมืองหางโจมณฑลเจอเจียว

ก็แวะเข้าไปจอดเพื่อที่จะแบบว่าเข้าห้องน้ำ

กลายเป็นแบบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาด้วย

ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน ไม่รู้จักกันมา

ขับขับไปเนี่ยด้วยความที่มันขับไปเนี่ยตัวเองก็กลัวนะ

ก็เลยแบบว่าคิดขึ้นมาได้นะ
ก็บอกว่าเออฉันขอเติมน้ำมันก่อนได้ป่ะ

นางก็ขับไปที่ปั๊มแล้วก็ไปจอด
แล้วก็มีคนมาเติมน้ำมันเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
แล้วนางเนี่ยก็ทำซิกแนวเนี่ยนะ

คือแบบว่าให้รู้ว่ามันมี อะไรเกิดขึ้น มีอะไร
จนกระทั่งผู้หญิงที่เป็นคนเติมน้ำมันเนี่ย
เขาก็รู้สึกว่ามันจะมีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้น

แล้วก็ขณะที่เติมน้ำมันอยู่ก็เข้าไปบอกเพื่อนอีกคน

เหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งลักษณะแบบนี้แหละ

ปั๊บ ก็ขับต่อไป

เขาก็แจ้งตำรวจแล้วใช่ไหมทางนู้นเขาก็แจ้งตำรวจ
ทางนี้ก็ขับไปเพราะพอขับขับไปเนี่ย

มือไม้สั่นฉันขอจอดรถก่อนได้ไหม

แล้วก็โอ๊ยฉันมีไม่ถึงหรอก
ฉันมีเงินสดมีแค่ห้าพันหยวน

เอามาก่อนเลยมันก็เอาห้าพันหยวนไป
แล้วบอกเอาอย่างนี้สมัยนี้มันมีหนี้ใช่ป่ะ

บอกตายละอีกหนึ่งลูกสาวก็ว่าโอนก็โอน

จำนวนประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบห้าหยวน

ในขณะที่โอนกันไปทำกันไปกันมากุ๊กกิ๊ก

ตำรวจมาทั้งหมดหกคันเลยค่ะ
พอไอ้โจรมันเห็นว่ามีตำรวจมา

ภายหลังเนี่ยคนร้ายเนี่ยนะฮะใช้แทร่ว่าหงเนี่ยนะ

ปี ประวัติเนี่ยเคยติดคุกแล้วก็มีคดีต่างๆ นานาเนี่ยเนี่ยเป็นคดี
ของการลักพาตัวบ้างล่ะแล้วก็มีการพกมีดสั้นอยู่ในตัวบ้าง
ล่ะไอ้ตาหงเนี่ยนะฮะก็กล่าวว่าตนเนี่ยทำไปเพราะว่าไม่มีเงิน
ต่างก็ร้องไห้กันไปหมดเลยนะเพราะว่าในหวังเนี่ยกล่าวว่าตนเนี่ยดีใจมากเลยที่รอดมาได้
ในขณะที่คนร้ายเนี่ยกล่าวว่าตนเนี่ยรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ที่ทำลงไป
ถ้าเขา ถ้าหากว่าคนเติมน้ำมันเขาไม่ได้ช่วยได้แบบ ก็ไม่รู้จะพากันไปถึงไหน ใช่ไหม ถ้าตำรวจไปไม่ เอ๊ะมันจะยังไง ก็ก็ ใช่ ใช่
อาจจะแบบว่าพาไปถึงไหนแต่ว่า อาจจะไม่เอารถไปเพราะเขาอยากได้สตังค์อย่างเดียว
เพื่ออยากจะกลับไปบ้านที่ตุจีนคือเอางี้ดีกว่าคงจะไม่ได้แบบว่าใจร้ายถึงขนาดที่
แบบว่า เออแต่ว่าไม่ควรจะทำนะอาจารย์เอ๊ะหรือว่าไปนั่งขอทานดีไหม มันใช่เรื่องเหรอ ไม่
ถ้าต้องการเป็นหมื่นหยวนขอทานคงไม่รอดหรอกค่ะ
ก็ทำเป็นแบบว่าร้องเพลงเต้นระบำเลยก็ได้เป็นวันนี้พก
งั้นก็ไปตุดจีนด้วยอีกปีนู้นน่ะนะ ปีนึงเก็บตังค์ไปปีนึงอืมนะคะ
ก็ตอนนี้นางบีนามสมมุติอายุห้าสิบปีเป็นสาวใหญ่นักธุรกิจนะฮะ
เขาได้ไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมให้กับภูมิกับของสพเมืองอุตรดิษฐ์ว่า
ถูกร่างทรงชายุห้าสิบเอ็ดปีพร้อมพวกสี่คน
ลวงเข้าโรงแรมโรงแรมดังกลางเมืองอุตรดิษฐ์เพื่อทำพิธีแก้กรรมให้แม่หายป่วย
แต่กลับถูกกลุ่มทำอนาจารย์และล่วงละเมิดทางเพศ
จัดเซ็กหมู่หญิงสี่ชายหนึ่งแบบพิษดาร
เธอว่าเธอเล่าว่าเมื่อวันที่หนึ่งปีพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ย
เป็นช่วงที่เธอและสามีชาวต่างชาติ
เดินทางกลับจากประเทศนอรเวย์เพื่อมาเยี่ยมแม่ที่ป่วย
ทำให้นึกถึงร่างทรงนารายอวตารอายุประมาณห้าสิบสองปี
เป็นที่เคารพนับถือรู้จักมามากกว่า แปด ปี
ปัจจุบันมีตำหนักอยู่ที่จังหวัดแม่ห้องศร
เลยได้นำเรื่องอาการของแม่ป่วยไปปรึกษา

เลยนัดพบกันไปเปิดห้องชั้นหกที่โรงแรมดัง

ถึงเวลานัดหมายภายในห้องก็มีร่างทรงชายหนึ่งคน

หญิงอีกสองคนร่างทรงบอกว่าเป็นบริวาร

ร่างทรงบอกว่าตัวเองกำลังมีเคราะห์หนัก
ต้องทำพิธีแก้กรรมให้แม่ที่ป่วยมิชนะ

ร่างทรงก็เลยเข้าห้องน้ำถอดเสื้อถอดผ้ายืนรอ
แล้วก็หญิงสามคนที่เป็นเหล่าบริวารถอดเสื้อผ้าด้วยเหมือนกัน
แล้วก็พูดหวานล้อมให้ตนแก้ผ้าด้วยเพื่อประกอบพิธีกรรม
เมื่อตนหลงเชื่อก็กลับร่วมจัดพิธีเซ็กหมู่ เป็น
ร่างทรงนารายอวตารที่สวรรค์ส่งมาให้ช่วยเหลือประชาชน
ยกบ้านที่แม่ห้องศรให้เป็นตำหนักของร่างทรงด้วยซ้ำไป
ให้มามากกว่าแปดปีแล้วให้ประกอบให้ประกอบพิธีเนี่ย
แล้วตัวเองก็ไปทำธุรกิจที่นอเวย์ชีวิตดีขึ้นไงใช่ไหม
พอกลับมาแม่ป่วยก็เลยมากลับมาหาเขาอีกใช่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าเพื่อเอาผิดร่างทรงเนี่ยนะ
จะต้องมีการจับกลุ่มต่อไปนะฮะ
สำหรับร่างทรงคนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพอุตรดิตถ์เนี่ย
ออกหมายจับแล้วก็เรียกตัวทั้งสี่คนเลย

มามาพบพนักงานสอบสวนถ้าไม่มานะคะ
จะขออำนาจหมายสารแล้วก็จับเลยนะคะ
แม่ ดีจริง เออแบบว่าวิธีอะไร ใส่ไม่ดีเลย
พอดีชีวิตดีขึ้นไงตอนแค่ปรึกษา
บางทีชีวิตอาจจะดีขึ้นจากสิ่งที่ตัวเองทำมาไม่ได้นะ
พอกลับมาแม่ป่วยเลยนะ

นี่รอกันตั้งแปดปีแล้วนะเพราะคนร่างทรงเนี่ยเพราะคนนี้
ใช้คำว่านารายอวตารด้วยกล้ามาก
ไม่น่ารักเลยใช่ไหมคะแองจี้
มันไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นล่ะ

นางเป็นยูนิคอร์นนางเป็นยูนิค
มัวแต่ดูปลาบึก
ไม่บอกว่าอันนี้แปดปีถ้าอีกสองปีคงเปิดเป็นโรงแรมแล้วค่ะ

ไม่รู้ว่าทำแบบนี้กับคนอื่นบ้างหรือเปล่าด้วยซ้ำ

ว่านะเดี๋ยวอีกแปดปีมันก็ทำเป็นฮาเลม

อุ้ยความสัมพันธ์เป็นสีรุ้ง
เปิดเผยแน่นอน เป็นเลสเบี้ยนเหรอคะ?

คือมากกว่าสีชมพู เอาหมดทุกสีในสเปกตรัมสีในอากาศทั้งหมด มากกว่าสีชมพู โอเคเอาช่วงหน้ามาฟังค่ะ จ้า
ค่ะ

ก็เขาเป็นคู่จิ้นกันตั้งแต่แรกนะ
เราก็รู้ใช่ไหมว่าณเดชน์กับยายาเขาจิ้นกัน
เดี๋ยวนี้ไม่จิ้นแล้วจริง
โมเมนต์หวานด้วยนะดูดีดูดี คุณแม่หนูถามหน่อยสิ ค่ะ ระหว่างคู่คุณแม่กับคู่
เดชน์ยายาใครหวานกัน มึงจะมายุ่งอะไรกับฉัน
ฉันไม่ได้เป็นแบบนี่ฉันไม่ใช่เด็กๆฉันแก่แล้วแล้วก็แบบว่ามีเหตุมีผลเราเป็น
แบบมีเหตุมีผล ไม่หนูกลับบ้านพี่ลำปาง
ไปไงเขาก็ถามหนูถามว่าคนไหนแฟนคุณ

เด็กจังเลยหล่อจังเลยอย่างนี้ ไม่ใช่แฟน เออ
ฉันไม่มีแฟนจะบ้าหรือฉันแก่ขนาดนี้

ล่าสุดอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้เนี่ยนะมันก็แบบว่าชัดเจน
แล้วใช่ไหมล่าสุดหนุ่มหนุ่มณเดชน์เขาก็เลยออกมาพูดอย่างนี้เลย
ฟังดีๆนะครับคุณผู้ชม จ้ะจ้ะจ้ะ ตั้งใจเลยอะมา ว่ามา
เรื่องความสัมพันธ์ ตนเนี่ยพยายามทำทุกอย่างให้สม่ำเสมอ
เวลาผ่านไปเร็วมากอะไรที่ทำได้ก็ทำไปเลย
และทำให้ดีที่สุดณวันนั้นที่ผ่านมาอาจหลงลืมไปบ้าง
แต่ พอได้ปรับจูนกันก็ทำให้รู้ว่าต้องแก้ไขตรงไหน
เวลามองกลับไปเนี่ยมันก็จะเห็นความผิดพลาด
ที่ทั้งเสียเวลาและทำร้ายจิตใจ แต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี อืม
พี่มันเป็นนามธรรมมากเลยอะ เออ ดูดูกลางๆมาก

อันนี้เห็นภาพอันนี้เห็นภาพอยู่อันนี้เห็นภาพอันนี้น่ารัก
ส่วนที่หลายคนมองว่าตอนนี้หวานกันมาก
ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่ได้หวานมาก
แต่อาจจะเพราะว่าไม่เคยเห็นกันมากกว่า
มันก็เลยทำให้เกิดมีความรู้สึกพิเศษใช่ป่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ขนาดนั้นเราหวานกันในระดับหนึ่ง
มีทำเซอร์ไพรส์ให้บ่อยมีรายละเอียดเยอะ

อ่านี่มันก็คงจะไม่แบบว่า sentimental ก็คือ

ณเดชน์เขาคงอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่โรแมนติกไง

ดอกไม้มาเซอร์ไพรส์มา นู่นนี่มายืน

อยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมคะแบบนั้น ไปไหน
แล้วก็ส่งพวกสมุนไพรมาให้คุณแม่
ไปไหนมาไหนจับมือตลอด
เป็นแบบนั้นโอเค คือไม่ได้ดูแลเฉพาะตัวเราคน

อะต่อณเดชน์ดีกว่า
อย่าไปฟังอีเปรตเลย
แต่มีความเป็นผู้ชายอยู่
นะเขาบอกถ้าใครมีแฟนคงเข้าใจ

ความรู้สึกอีกฝ่ายจริงๆอะ ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่ผู้หญิงคิด เถียงเขาทำไม
ระหว่างทางเราก็โตขึ้นเรื่อย
ได้เรียนรู้ความต้องการอีกฝ่าย

แล้วว่าเราเนี่ยต้องเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน
รู้แล้วว่าเขาชอบอะไร อยากมีความสัมพันธ์แบบไหน อืมแบบ ไหน
ซึ่งพอปรับกันแล้วทุกอย่างโอเค

เดี๋ยวสิยังไม่จบ ถ้าให้ระบุความสัมพันธ์ของเราเป็นสี
คงเป็นสีรุ้ง รุ้ง

เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์แต่ละวัน
มีสีสันและมั่นคงกว่าที่ผ่านมา
ก็จริงนะก็เป็นสีรุ้งก็ถูกของเขาเนอ
ต้องผ่านลมพายุอะไรหนักหน่ง
แล้วพอฝนหายก็จะเกิดรุ้งใช่ไหม
เพราะว่ายังหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าเริ่มต้นแบบฝนปล่อย
รอยมันก็จะมีแบบว่าสีลุ้งเกิดขึ้นแล้วเหมือนกัน
ฟังยาก ไม่รู้เรื่องแล้ว

งั้นเอาตรงเอาแบบตรงของหนู

เป็นข่าวที่น่ายินดีนะคะต้อนรับปีใหม่ของคนในวงการบันเทิง
เพราะว่าคุณนัทเนี่ยเขาได้คุกเข่า
ขอแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการคุณนาน่านะฮะเนี่ย

โพสต์ภาพเหตุการณ์ขณะที่ขอสาวนาน่าแต่งงาน
แล้วเธอก็ตอบว่าตกลงค่ะ
ไม่ต้องแปลนะคะไม่ต้องแปลเลยนะคะ

โดยแรกเริ่มเนี่ยเขาก็ทำทีเป็นถ่ายรูปคู่

แล้วก่อนที่แฟนสาวจะโน้มตัวลงมาจุ๊บเบาก่อนที่จะตอบตกลง

อันนี้พี่นัทเขาอธิบายก่อนนะเขาพูดด้วย

เหมือนแบบว่าตั้งแต่เขารู้จัก
กับพี่นาน่าแล้วแบบว่าทุกอย่างในชีวิตเขาดีขึ้น
เขาโตขึ้นเขาตั้งใจทำงานมากขึ้น

เป็นผู้หญิงที่น่ารักเป็นผู้หญิงที่ดูแลแบบดูแลน่ารักอะ
เจอพี่นาน่ามานานแล้ว อะลุ้นค่ะลุ้นนิดนึง อุ้ย อุ้ย กรี๊ดทำไมแองจี้ บ้าบอ พี่จูบอย่างงี้ด้วย เมืองนอกคู่นี้เขารู้จักกัน ธรรมดา
อ่านรุ้นค่ะอ่านรุ้นนิดนึง

โกลเด้นเกต ค่ะ ของคุณแม่เป็น background เป็น แสงเหนือแสงใต้ เป็นที่ไหน ไม่ไม่ฉันไป เห็นนิด คุณแม่ไปเห็นแสงเหนือเปล่า เออพี่
ใครอะ ก็นี่ไงเห็นรูปไปกับใครบ้างอะ ฉันฉันไป ฉันไปดูฉันไปดูแสงเหนือ กับ อาจารย์เป็นหนึ่ง เสือใต้ ไม่ใช่ แล้วเห็นเห็นเห็นแวบๆใช่ไหมคะเห็นก็ยังโอเคนะคุณแม่นะ
ไปแล้วต้องให้เห็น ไม่คนก็คิดว่าแบบจะมีคนไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ที่นั่นหรือเปล่า ไม่มีฉันเซอร์ไพรส์ที่อื่นไปแล้ว
โอ้ยหนักกว่าอีกเอ้า คู่นี้อันนี้ก็เรียกว่าเปิดเผยเหมือนกัน
เปิดโชว์กันเลยทีเดียวนะคะเป็นอีกคู่เพื่อนซีที่มักจะไปเที่ยวก็คุณหยาดทิพย์
ราชปานค่ะตอนนี้ไปนู่นเลยมอร็อกโกหุ่นแซ่บมากสองคนนี้ใส่ชุดว่ายน้ำ
ของชุดว่ายน้ำนี่มาปาดเหงื่อกันโครมคามแต่ก็ต้องเอา เพราะว่าหนังสือมันก็จะต้องตูมตาม ค่ะ
ขาย ดีชุด ว่ายน้ำขายดี เดี๋ยวนี้พวกหล่อน แก้กันเองแล้วมั้ง ไม่ ได้ ตังค์ นี่ ก็เป็นการ อืม เอา ก็ไป เที่ยวก็ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปไปอะไรอย่าง นี้ ไม่มีนะ มอร็อกโ ก เมื่อก่อน เราไม่มี เลยนะ เธอจำ ไว้เลยนะเธอ จำไว้เลยนะพวกเรานะจะไม่มีใส่ชุดว่ายน้ำเพราะเราไม่มี Instagram ไม่มี Facebook แล้วเรา มอร็อกโก เหรอ

ชุดว่ายน้ำไหมแต่ว่าเราแค่ไม่ได้ถ่ายรูปไปลงที่ไหนแค่นั้น

รูปแล้วก็เก็บไว้เป็นโปสต์เขาเรียกว่าอะไรว่าเป็น เป็นภาพเป็นภาพเก็บเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็ ภาพ รูปถ่าย
ไม่มีการเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราจะได้
มีราคาสูงเมื่อเวลาถึงฤดูกาล ร้อนฤดูฤดู ที่จะต้อง ถ่ายรูปชุดว่ายน้ำกันเข้าใจคำนี้ ข่าวหนุ่มเกาหลีไง ฤดูร้อนมีหนังสือ มา
มารายงานให้ฟังค่ะ ไอ้เกาหลีชอบ มาดูความเล่นใหญ่ของเกรซเกรซการเก้าแล้วก็เชียร์ที่คำพรนะคะสองคนนี้เขาเป็นเขาแบบว่าเป็นสาว
ตุ๊กตาหมีอยู่ ไปช่วยเขาเรียกแขก ร้องด้วยดูดูเกรซดูเกรซ
สกอยมาก น่ารัก นี่ เส้นใหญ่มาก เรามีคนมามา
มีไหม เข้าไม่ได้เพราะมันเต้นขวาง ใส่เงินไหมมีคนให้ตังค์ยัง
ที่ให้ตังอยู่ คนจะได้ยืนมอง ไม่เกรงใจ ใช่อ่าเพลงหลุยส์สกอต โอ้โห เกรซมันมากค่ะ คำว่ามันเกินเพลงได้แก่เกรซการก้าว เต้นมันจริง
แต่ช่วยน้องอยู่นานนะเนี่ย ไปเที่ยวไปเที่ยวกัน
ด้วยกันแล้วก็เจอคนนี้ก็เลยช่วยเขาเพราะว่าเขาหาเงินไปเรียน
ใครคิดว่าแบบว่าโดนตัวไหนเข้าไปไม่ใช่นะคะอันนี้ปกติ
เต้นเก่งอยู่แล้วคู่นี้อืม
มาอีกหนึ่งข่าวก็บอกรอพี่มาปีกว่า
รวมนักแสดงเกาหลีที่จะปลดประจำการทหารในปี สองพันสิบเก้า นี้
ก็ถือว่าเป็นปีที่เหล่าคนดังก็จ่อคิวปลดประจำการ
แล้วก็บางคนก็ต่อคิวเข้ากรมกันไปไม่น้อยอะนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่รอจะออกมาจาก
ข้างในนี่บอกเลยว่ามีกันหลายคนจะเป็นใครบ้างไปดูเลยค่ะ คนแรก ไม่รู้เรื่องอะ
จูวอนค่ะก็เป็นนักแสดงเจ้าบทบาท
พรุ่งนี้แล้วนะคะเออยังสิเดือนหน้าห้ากุมภาพันธ์
วอนก็สร้างผลงานไม่น้อยเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้
ก็สอบผ่านการเป็นตำรวจด้วย แต่จะกลับเลือกที่ประจำการในหน่วยทหารบกแทน
ก็ยังชนะเลิศการฝึกทหารจนได้ขึ้นเป็นผู้ช่วยสอนในหน่วยด้วยนะคะ
เป็นระดับนั้นเลย นะจูวอนคนแรกที่จะเปิดประกันต่อมาก็จะเป็น ก็ดีนะ
อิมซีวานค่ะ พระเอกหนุ่มสุดน่ารักที่กลับมาเจอแฟนๆอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ
หลังจากเข้าประจำการเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเจ็ด นี่จูวอนนี่จูวอน
ออกมาแล้วนะคะต่อไป นี่แต่แต่ว่าแต่ละคนนี่บอกระหว่างประจำการก็เป็นผ
ฉัน อืม
ชนแล้วเว้ย ดูหน้า
นี่ก็ไปช่วยเหมือนกันนะหลังจากทำหน้าที่ใน
ในหน่วยบริการสาธารณะที่เขตกังนำ เออเหรอ ใช่แต่ว่า
แต่ว่าเนื่องจากว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์ก็ทำให้เขาไม่สามารถอยู่ในหน่วยฝึกหนักได้
แต่ปัจจุบันนี้ลีมินโฮก็กำลังทำหน้าที่อยู่นะคะที่หน่วยสังคมสงเคราะห์ในหมู่บ้านซูซอ
พระเอกสายบูจีซังอูก็จะกลับมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะ
กำลังจะกลับมาในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ
ก็เราเคยมีประวัติการผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่หลัง
แต่ว่าแท็กยอนก็เลือกประจำการในหน่วยกองทัพบกที่เก้า

แล้วก็ต่อไปเป็นคังฮานิว
คนนี้พี่เหมียวรู้จักไหม ขอดูหน้าก่อน

คนนี้จะปลดประจำการในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะ

แอบเข้าไปเงียบไม่รู้เรื่องเลยอะว่านาง
เขาเป็นร้องนำเพลงสะดุดีด้วยนะคนนี้
ตอนที่เขาเข้าไปเป็นประจำการทหารอยู่เนี่ยนะเออต่อไปเป็นคิมซูฮยอน

พ่อหนุ่มโทมินจุนนะคะซึ่งขอพักงานแสดงชั่วคราวไปรับใช้ชาติตั้งแต่เดือนตุลา สองพันสิบ
เล่นไอ้เนี่ย แฟนเป็นมนุษย์ต่างเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้ว คนนี้จะมา อ๋อคนนี้เหรอ เขาเป็น
เขาเป็นคนละกี่ปีอะ สอง สองพันสิบเจ็ด
สองปีค่ะคนนี้จะออกมาในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะยังไม่หมด
ต่อไปเป็นฮีซูฮยอน ฮีซูฮยอกอ่านว่าอะไรเนี่ยพี่ ลีซูฮอก ฮีซูฮยอน ไม่รู้เหมือนกัน

ก็จะออกมาพบกับทุกคนอีกทีวันที่เก้าสิงหาคมนี้
ส่วนมากทำไมคนหน้าตาคล้ายคุณแม่ม้าหมดเลย
แล้วก็ ไม่เหมือนสิอะสิ

อีกคนนึงอีกคนนี้พี่เหมียวคนนี้พี่เหมียว
แต่ก็คิดว่าเป็นญาติกันอ๋อไม่ใช่เอาโรงพยาบาลเดียวกัน

ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์

ไล่ให้ดูจนถึงคนสุดท้าย เขาทำตาไม่ให้เป็นสองชั้นนะ
เขาแบบว่ายังตาเป็นแบบว่าเล็กแบบนั้น

เพราะว่าเขาเปิดหัวตากับเปิดหางตาไง

น่ารักอะ เออน่ารักมากเลย ศัพท์เขาเรียกว่าไปเบิกเนตร ถ้าภาษาบ้านๆเรียกไปแหก ตา เออไปเบิก ตา ก็ไปดูความเป็นเกาหลี แองจี้มา อย่างตาแองจี้อย่างเงี้ย ใช่ ดูเป็นเกาหลี พร้อมยังอะ คนที่ไม่ทำอะ เราว่ากงยูนะ
ที่ไม่ทำ เพราะว่าตาก็ไม่เท่ากันนางก็ไม่ทำให้เท่านะ โอ้กงยูไม่ คุณไม่พูดอย่างนี้ดรเสียใจ
คุณแม่ค่ะกงยูเป็นแฟนของคนทั้งประเทศเลย

ไม่ยอมรับเหรอ ไม่ใช่ยอมรับตอนนั้นก็ไป

เพราะว่ากงยูเนี่ยโฆษณาเยอะที่สุด
โฆษณาทุกยี่ห้อเหมือนลูกสาวฉันนะแม่ชมพู่อะ
โฆษณาทุกยี่ห้อไป ยกเว้นน้ำมันเครื่องมันใช่ไหม
โอ้โหทุกอัน ฉันนะเวลาไปทีไรนะฉันก็จะไปยืนนะ แล้วมันก็เป็นจอใหญ่ ปั๊มน้ำมันอาจจะเจอ มองหน้า
เขาเรียกอะไรอะจอแบบเราอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นแบบโฆษณานู่นนี่
ฉันก็ไปยืนโอ๊ยกงยูน่ารักเหลือเกินน่ารักเหลือเกิน

พี่เขาก็ดูแล้วเขาก็คงขำใช่ไหมว่าเขาเป็นคนบ้า
ฉันบอกน่ารักเหลือเกิน

เป็นลูกของเขาสองคนนี้ก็มีคลิปลีลาไปดูดิ

อันนี้พายุนะ ไปดูลีลา
เอาล่ะไปเล่นกันไทยอ่ะ

จะจะปั๊บ แบบจะแย่สาวๆที่ก็เดินมาแตะแตะดิ เดี๋ยวมีวนมีวนมีวน นนี้อันนี้พี่พาแล้วพี่สายอะ อั พี่สายไปไหนเนี่ยเนี่ย พี่สายคงนั่งกิน ฟอร์มฟอร์มเยอะฟอร์มเยอะกว่า ไม่เรา
ติดตามเกาะสถานการณ์พายุปลาบึกได้ต่อไป
ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนด้วยนะคะ
เจอกันใหม่วันจันทร์ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้ว